ลกหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ค่อยดูไปพร้อมกันค่ะ
หลังจากจบข่าวเช้าหัวเขียวไปแล้วเนี่ยสักสิบโมงกว่านะ
ตำรวจกองกำกับการสืบสวนที่จังหวัดสาแก้ว

ชูอะไรอะงมลงไปนะคะตรงนี้คือฝ่ายน้ำล้น

นั่นน่ะมือถือ อันนี้คือมือถือ

นอกจากมือถือแล้วเจออันนี้เหมือนสายชาร์จไหม

เจอกระจกรถด้านหลังขวาที่มันมีรอยแตกคล้ายรูกระสุนสองแห่งอ้าวนี่ไง ครับ
นี่จะเป็นหลักฐานที่บอกได้ใช่ไหมว่าปืนที่เขายิงอะ
เมื่อวานรายงานข่าวบอกว่ายิงสามนัด
แล้วเราก็ยังแบบรายงานข่าวตอนแรกมาบอกว่าไม่เห็นร่องรอยกระสุนถูกป่ะ
จ่าเอกเกริกชัยบอกยิงใช่ไหม ยิงเพื่อให้กระจกเนี่ยแตกให้หมด ใช่
แล้วนี่อะไรอะปลอกกระสุนใช่ไหมที่อยู่ในถุงซิปเนี่ยเห็นไหมเจอปลอกกระสุนด้วย คดีนี้เนี่ยเล่าย้อนหน่อยละกันเผื่อใครที่แบบว่าเอ้ย
เมื่อวานไม่ได้ตามแล้วมันน่าสงสัยยังไงเหรอคุณน้ำแข็งเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกา

รถกระบะอยู่จมอยู่ในฝ่ายน้ำล้น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนตายอยู่ในนั้นด้วย
คือนายคมสรรหรือว่าประหลัดคมสรรสุรณัฐกุลอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นประหลัดอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซา

อันนี้เขามาเจอศพตอนเช้าของวันอังคารนะ
ปรากฏว่าที่ศพของประหลัดคมสรรหัวด้านขมับขวา
มีแผลเป็นรูเป็นแผลฉีกขาด
เอ๊ะตรงนี้มันเหมือนกับรอยถูกกระสุนยิงขมับขวาหรือเปล่าหรือเปล่าก่อนนะ
แล้วก็มีแผลฉีกขาดที่หูซ้ายมีแผลที่แขนขวา
ทีนี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อ้าวก็คนขับกระบะคนนี้เนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ขับมาคนเดียว
มีจ่าเอกเกริกชัยโพทองประหลัดอำเภอสนามชายเขตนั่งมาด้วย
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรถกระบะคันนี้พุ่งตกลงไปในฝ่ายน้ำล้น
คืนของวันจันทร์สามทุ่มได้
แต่เจ้าหน้าที่เขามาเจอเจอซากกระบะเจอศพเช้าของวันอังคารหกโมงเจ็ดโมงค่ะ
สองคนประหลัดทั้งสองคนก็คือจ่าเอกเกริกชัย
ประหลัดคมสรรไปกินข้าวด้วยกัน
ดื่มเบียร์ด้วยคืนคืนวันจันทร์นะ

คือถ้าอาการนี้ตามภาษากายคือเครียด
ก็ไม่เครียดได้ไงดูดบุหรี่มวลต่อมวล
ทีนี้ทีนี้เมื่อวานตอนที่เกิดเหตุ
คืนที่เกิดเหตุหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วปั๊บ
เขาเดินทางจะไปวัดพวงนิมิตรเขาชะกันที่สาแก้ว
แล้วมาเจอตรงฝ่ายน้ำล้นรถเสียหลักตกน้ำ
คำกล่าวอ้างของจ่าเอกเกริกชัยผู้ชายเสื้อสีม่วงคนนี้เนี่ย
บอกว่าตอนนั้นรถมันจะจมใช่ไหมผมเอาปืนมาปั้งปั้งปั้ง
ที่ไหนปั้งที่กระจกจะมุดหนีตายให้กระจกมันแตก
แล้วพอขึ้นจากน้ำได้เนี่ยรายงานข่าวเมื่อวานบอกว่าอะไรนะ
หลบอยู่ในป่าทั้งคืนแล้วตอนเช้าเนี่ยก็มาแจ้งชาวบ้าน
ให้มาช่วยเพื่อนหน่อยตำรวจแบบเอ๊ะมันแปลกอะ
ช่วงเวลาตั้งแต่เกิดเหตุสามทุ่มมาจนถึงหกโมงเจ็ดโมงเช้าเก้าชั่วโมง
ทำอะไรอยู่ทำไมไม่แจ้งอะลองฟังไหมลองฟังสิ่งที่จ่าเอกเกริกชัย
เปิดใจกับนักข่าว ยิงเพื่อนประหลัดด้วยกันไหมอะ อืมอืมอยากฟัง ผมก็ฟานหาเบาะหลังครับแล้วก็ปรากฏว่าขณะที่น้ำประมาณ
หนึ่งถึงสองนาทีเนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วจนมาถึงจะมิด คางนะครับจะเข้าจมูกอยู่แล้วผมคว้าปืนได้ก็ สไลด์ปืนนะครับแล้วก็ ยิงไปที่กระจก ก็เพื่อจะหนีหนีหนีตายอะพอน้ำเข้ารถแล้ว เพื่อที่จะระเบิดกระจกออกไปได้ เนี่ยคุณผู้ชม ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนนะต้องให้ความเป็นธรรมท่านนะ
ต้องให้ท่านอธิบายให้ท่านชี้แจง มันก็มีหลายเรื่องแหละที่ดูข่าวนี้แล้วมันก็ยังคาใจอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่เขาบอกว่ายิงกระจกแตกแล้วอะ
ตอนนั้นเขายังพูดกับเพื่อนนะพูดกับเพื่อนก็คือประหลัดคมสรรว่า
เดี๋ยวรีบตามกันออกมานะแล้วที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้แจ้งชาวบ้านเลย
ตอนนั้นที่อยู่ในป่าเขารอรอให้เพื่อนออกมาจากรถให้ได้
คือพอตัวเองรอดมาแล้วก็รอให้ประหลัดคมสรรออกมาเอง
ถูกต้องก็เนี่ยเดี๋ยวต้องฟังค่ะเรื่องนี้
แต่ว่าทางด้านหมอหมูหมอหมูทางนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
หมอเชี่ยวชาญด้านนิติเวศอยากรู้สิ
คือหมอหมูวิเคราะห์สภาพศพผู้ตายแล้วก็บอกว่า
เรื่องเรื่องรายงานข่าวที่ออกมาบอกว่าเป็นแผลที่ขมับ
แล้วก็ที่ใบหูมันอาจจะเกิดจากของแข็งไม่มีคม
ส่วนที่แขนแล้วก็ที่จมูกเนี่ยอาจจะเกิดจากของมีคม
อาจจะเป็นพวกเศษกระจกขนาดเล็กที่มันบาดได้
แต่ทีนี้ผลการชนะสูตรศพหมอลงความเห็นเอาไว้ว่าเสียชีวิต
จากภาวะขาดอากาศจากการจมน้ำและบาดเจ็บที่ศีรษะ
พี่ชายของผู้ตายก็คือประหลัดคมสรรยังติดใจอยู่นะ
ทำไมอะทำไมเพื่อนประหลัดไม่ช่วยกันอะเกิดสมมติเกิดเหตุอย่างนี้ถาม
พี่เบิร์ตขับรถดอมนั่งไปด้วยแล้วมันเกิดเหตุรถพุ่งลงน้ำอย่างนี้
ดอมเอาปืนยิงกระจกแล้วออกมาได้อะดอมไม่นั่นเหรอ?
เบิร์ตเอาปืนยิงเบิร์ตปังปังปังปัง อ่าอ่า
ดอม เดี๋ยวเองตามพี่ออกมานะพี่ไปก่อน เออ
หรือถ้า พี่เบิร์ต อันนี้ พี่พี่ทำตามที่เขาเล่าเลยนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะที่บอกว่าไปหลบอยู่ในป่าแล้วรอให้ประหลัดคมสรรออกมาเอง
เหรอไม่กลับเข้าไปช่วยหน่อยเหรอ
ไม่รู้อันนี้ก็จังหวะนั้นจังหวะหน้าสิวหน้าขวานจังหวะชีวิตก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันไปหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์